คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้มาดูคนหล่อกันหน่อยดีกว่านะคะ

ทั้งสวยทั้งหล่อคู่กันน่ารักมากนะคะ
เป็นเรื่องราวสะท้อนสังคมเกี่ยวกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ค่ะ

มาร่วมถ่ายทอดมุมมองผู้ป่วยให้ได้ชมกันแบบว่าสุดยอดจริงค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพลนสร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัวตามความตั้งใจ
ที่อยากจะให้ทุกคนมารวมกันเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกัน
ซึ่งเรื่องนี้น้องเองก็บอกว่ายังวางแพลนตามเดิมนะคะ

ที่ตั้งใจว่าตอนแรกจะซื้อที่เปล่า

หรือบ้านมือสองรีโนเวทน่าจะง่ายกว่าค่ะ
ซึ่งเรื่องบ้านเนี่ยหนุ่มคริสเขาวางแผนไปไกลเลยนะ
บอกว่าหากอนาคตถ้าได้แต่งงานเนี่ย

ตัวหนุ่มคริสเนี่ยไม่อยากห่างครอบครัว
ส่วนเรื่องอุบัติเหตุที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นข่าวนะ

เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์โกงความตายครั้งนั้น
ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นเยอะเลย
คุณดูสภาพรถสิแต่น้องไม่เป็นอะไรเลย
ไปฟังน้องหน่อยค่ะ
แรกกลัวแต่หลังเหมือนผมว่าเป็นประสบการณ์ด้วย
แล้วก็ทำให้เรากลัวในหลายเรื่อง
คือเราเองก็ประมาทด้วยแล้วเราเองก็ยังขับรถไม่แข็ง
ทำให้ผมกลัวไปเลยอะหลังจากนี้เปิดแบบให้ชัดเจนก่อนออกรถ
คาดเบลต์ทำทุกอย่างให้มันให้มันเซ็ตให้มันโอเค
เข็ดมากเพราะว่านี่เข้าเดือนที่ห้าแล้ว
ผมยังไม่เห็นลูกผมกลับมาเลยรถผมยังไม่กลับมาเลยครับ

ตอนนี้ป๊ากับแม่ก็ค่อนข้างเป็นห่วง อืมนะคะก็น้องเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็หลังจากนี้คุณ